จากมาไกลที่เคยพักพิง
ยิ่งห่างไกลยิ่งไม่รู้ตัว
ที่จากมานั้น
อบอุ่นเท่าใด
นานจนเลือนคนที่เฝ้ารอ
คนที่คอยยังคงคิดถึงและเป็นห่วง
ไม่ได้รู้เป็นอย่างไร
ฝากทุกคำที่แทนความหมายจากใจ

บอกเธอเพียงได้รู้ว่าฉันห่วงใย เหมือนเดิม
วันเวลาที่ล่วงเลยยังคงรอคอยเฝ้าพบเจอ
กว่าสิ่งไหนที่มี
อีกไม่นานคนนี้จะกลับไป
เพราะไม่มีที่แห่งไหนจะเป็นสุขใจ

เธอก็รู้ใช่ไหม
จะโอบกอดเธอไว้อย่างในวันวาน
ก็ที่ตรงนี้มันเหงาเสียจนจับใจ
สวัสดีค่ะ
แสนยาวไกล ที่ตัวฉั
นต้องไป แต่ว่าเสียงหัวใจ มีแต่เธอ
ดถึงเธอเหลือเกิน
ไกล จันทราแสงลับไป แต่ว่าเสียงหัวใจ มีแต่เธอ